ศรีธรรมราชเจ้าของบ้านสุดช็อก

โอ้โหไปดูความน่ากลัวก่อน
นี่ต้องมุดลงไปแบบนี้เลยนะ
ทุ่มสุดตัวจริงกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยทีมอสรพิษประจำจังหวัด
นครศรีนครศรีธรรมราชครับ
ลงไปใต้ถุนบ้านแบบนี้ หางูครับ
งูเห่าฮะมันมาซุกอยู่ใต้ถุนบ้านหลังนี้
ดูดิ เจองูแล้วเจออะไรอีก
ไข่ครับ ไข่งูครับ โอ้โห
ขาวจั๊วเลยครับถามว่ามีกี่ฟอง

ผมเก่งเอางี้ละกันมาเยอะขนาดนี้
เจ้าหน้าที่ก็ทำการจับกลุ่มงูเห่าโดยเร่งด่วน

เอาอย่างนี้จับงูเห่าออกมาก่อน

แล้วทั้งงูทั้งไข่เขาก็จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
ไม่ได้ไปทำร้ายมันเพียงแค่ย้ายสถานที่ให้
ในที่ที่มันควรจะอยู่สามสิบฟอง เยอะนะถ้ามันฟักออกมาหูช่วยเยอะอยู่นะ สามสิบฟอง
ขอบคุณภาพนี้ที่สร้างความน่ากลัวให้กับเรา